คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าในการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจใช้ปืนกราดยิง
แล้วก็จี้ชิงทองไปจากร้านทองในห้างดังที่กลางเมืองลบบุรีนะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันยังจับกลุ่มตัวไม่ได้นะครับ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตนั้นอยู่ที่สามศพบาดเจ็บอีกสี่ราย

เหตุอุกอาจกลางห้างดังใจกลางเมืองลพบุรีเมื่อค่ำวานนี้
ที่มีโจรสวมชุดลายพรางขับร่นร้านทอง
พร้อมกับกราดยิงทั้งเด็กและผู้หญิง
รวมทั้งรอปภห้างรวมสามศพ

ไม่คาดคิดว่าจะทำกันได้ถึงเพียงนี้
ความคืบหน้าเรื่องนี้พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ประชุมทีมสืบสวนสอบสวน
ร่วมกับพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
เร่งติดตามตัวคนร้ายพร้อมกับปิดเมืองไล่ล่า
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิด
พบเป็นคนร้ายเป็นชายสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร
หมวกไอ้โม่งเสื้อดำกางเกงลายพราง
ยืนยันได้ว่าน่าจะเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการแม่นปืน
และต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรม
เพราะห่วงเวลาที่คนร้ายยืนอยู่บนขอบตู้กระจก
จะเห็นว่ารู้เหลี่ยมในการยืนริมขอบกระจก
เพื่อกันไม่ให้กระจกแตกขณะกวาดทองคำจากตู้เก็บทองคำ
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ยังไม่สามารถระบุได้

แต่ทั้งนี้ผู้ที่มีความชำนาญในการแม่นปืนนั้น
สามารถเป็นบุคคลธรรมดาที่มีความชื่นชอบในการยิงปืนก็ได้
พร้อมยืนยันจะเร่งติดตามตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เพราะเป็นอันตรายต่อประชาชน
คนร้ายรายนี้เนี่ยมีพฤติการที่โหดร้ายโหดเยี่ยม แค่จะมาปล้นทอง
แค่จะมาชิงทรัพย์ทองเนี่ย ฆ่าคนมากถึงขนาดนี้ แล้วก็คนที่ฆ่านั้นไม่ได้ไปต่อสู้ ไม่ได้ไปขัดขวาง คนที่ก่อเหตุนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ ผ่านการฝึกซ้อมยิง
ปืนมามากครับ ส่วน การซ้อมยิงปืนนั้นมีใครบ้างล่ะครับที่ซ้อมยิงปืนมันก็มีคนธรรมดาก็ซ้อมยิงปืนได้นักแม่นปืนก็เป็นได้ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้อง
ไปดูในหลายอย่างนะครับหรือมือปืนรับจ้างที่แอบไปซ้อมยิงปืนบ่อยๆก็อาจจะเป็นได้ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ที่โฟกัสว่าคือว่าเป็นนักแม่นปืนยิงปืนคล่อง
ผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์นี้ก็ทยอยมารับศพ
บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า
ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาพ่อและแม่ของน้องไทตันเด็กชาย

เดินทางเข้ารับเอกสารขอรับศพลูกชาย
กับตำรวจสพเมืองลบบุรี
ซึ่งทั้งคู่มีสภาพเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะสูญเสียลูกชายคนแรกในชีวิตอย่างกระทันหัน
โดยทางคดีความครอบครัวปล่อยให้เป็นไป
ตามกระบวนการทางกฎหมาย
เช่นเดียวกับครอบครัวของรอปภที่เสียชีวิต
ก็เดินทางไปรับศพด้วยหัวใจที่แตกสลาย

มีผู้เสียชีวิตสามศพคือน้องไทตันวัยสองขวบ
นางสาวธิดารัฐทองทิพย์พนักงานร้านขายทองอายุสามสิบเอ็ดปี
นายธีรชัดนิ่มมารอปภห้างอายุสามสิบสามปี
นอกจากนี้ยังมีคนเจ็บอีกสี่คน
โดยขณะนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนเรื่องความเคลื่อนไหวของเงินรางวัลนำจับคนร้าย
ก็มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย
ล่าสุดในส่วนของตำรวจเพิ่มจาก หนึ่งแสน บาทเป็น สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
และทางบริษัทออโรล่าเจ้าของร้านทองที่ถูกปล้น
ร่วมสมทบอีกหนึ่งแสนบาท
สรุปรางวัลนำจับเป็นทางการตอนนี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
ร่วมสมทบทุนรางวัลนำจับคนร้ายจากพันธมิตรอีกหลายเจ้า
รวม สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
ขณะนี้มีเงินรางวัลนำจับทั้งสิ้น ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
อย่างไรก็ตามขณะนี้ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
หากใครที่พบบุคคลต้องสงสัย

หรือ หนึ่งหนึ่งเก้าห้า กองปราบปรามหรือตำรวจใกล้เคียง
เพื่อไม่ให้โจรรายนี้ลอยนวล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป